ลูกทุ่งตัวแม่วงการบันเทิง

ผ้าโชว์กันรัวเรียกได้ว่าเซ็กซี่แบบไม่เกรงใจใคร

มาเริ่มกันเลยจ๊ะนงพนีพี่จ๊ะ

สลัดผ้าโชว์ความแซ่บเลยจ๊ะนงพนี
ตัดกับผิวขาวของจ๊ะนะจ๊ะ

แล้วถ้าโพสต์โชว์หุ่นอุ้ยมาตรฐานมาทุกมุมค่ะ

หรือจะเป็นมุมข้างหน้าท้องเขาก็ปั๊บอยู่เหมือนกัน
ก้นกระดกเด้งงอนเหมือนกัน

ข้างหลังก็มาปังเหมือนกัน

และยืนโพสต์เข้ากล้องทุกอย่างมีมาฝากเหมือนกัน

แซ่บจนต้องขอพูดนิดนึง

นี่แล้วล่าสุดพี่เจอตัวจริงนางก็ผอมสวยขนาดนี้เลยนะ
คุณผู้ชมมาลูกทุ่งสาวสายแดนดีกว่าค่ะ

ฟาดความแซ่บมาในชุดวันพีชแบบรัวนะคะ

เรียกได้ว่าเดินหน้าฟาดความเผ็ดกันแบบ

ไม่เอานะเกรงใจแบบนี้เลย

เพราะบางวันอากาศยังเย็นฉ่ำซะละเกินนะ

ทำเอาใจละลายกันไปตามตามกันค่ะ
ในชุดบิกินี่สีดำเข้ากับสีผิว

โหแล้วก็ช่วงขาเว้าสูงแม่เอ้ย
มาพร้อมพร็อพจัดแน่นนะคะทั้งแว่นตาดำพร้อมหมวกสีดำ
แถมแต่งหน้าแบบจัดเต็มปั๊วปังกระมังจริง
นึกว่ามาดามที่ไหน feel แบบโคโค่ชาแนล
นอกจากนี้นะคะเธอยังอยู่ในชุดวันพิษอีกสองสีค่ะ
นั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีครีมมันสวยจริงนะ
แถมบางลุคยังมีการโพสต์ท่าอวดบ้านท้ายนะคะ
เห็นแล้วบอกโอ้โหใจละลายคุณผู้ชม
แค่นี้ว่าแซ่บแล้วนะคะเจอลุคนี้เข้าไปเดี๋ยวให้ดูค่ะ
มาเลยจ้ะสีแดงเพลิงนี่ชุดนี้ค่ะ
แซ่บเข้าไปอีกนะคะไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีนะคะ
ความเซ็กซี่มันแบบมีเต็มไปหมดอะทุกจุดทุกอนูนะคะ
สีแดงร้อนแรงแบบนี้ตัดกับสีผิวของเธอแล้วปล่อยผมสยาย

ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวแล้วกันค่ะ
สำหรับสาวหลิวอาจารยานี่
คนนี้บอกเลยนะว่านานทีมามาทีก็แซ่บ
ต้องกดเข้าไปดูรูปดูแล้วก็ต้องดูอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะล่าสุดนี่เธอขอโชว์หุ่นแบบเป๊ะปังในชุดว่ายน้ำกับเขาเหมือนกัน

สี่ชุดนี่เรียกได้ว่าตัดกับผิวขาว
นั่งโพสต์ท่าอยู่ขอบสระว่ายน้ำ
โพสต์ท่าด้วยหน้าแบบจึ้งหน้าแบบจิก

ละสายตาจากหลิวไม่ได้เลยจริงค่ะ

โชว์หน้าอวด
อวดจริงเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาหุ่นดีออกกำลังกาย
มีวินัยในเรื่องของการกินออกกำลังกายอะเนาะ
อิจฉาจังเลยอะเดี๋ยวดิฉันจะจัดบ้าง

ตีโป่ง ได้อยู่ได้อยู่